คุณผู้ชมเมื่อวันก่อนนะคะเราเพิ่งเสนอข่าวไปว่า
มีครอบครัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ที่น้องประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็ได้บริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะไปใช่ไหมคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งครอบครัวที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
เป็นครอบครัวที่จังหวัดบึงกาลค่ะ
ลูกสาววัยห้าสิบปีเนี่ยประสบอุบัติเหตุคล้ายกันเลย
ก็คือประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีอาการสมองตายนะคะ
ทางครอบครัวมีการปรึกษากันแล้วแล้วก็ตัดสินใจว่า
อยากที่จะบริจาคอวัยวะของลูกสาว
เพื่อไปต่อชีวิตให้กับครอบครัวอื่น
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือภาพหลังจากที่
ทีมหมอทีมพยาบาลเขาได้มีการผ่าอวัยวะออกมาแล้ว
แล้วก็มีการเคารพศพของผู้เสียชีวิต
ที่ได้มอบอวัยวะให้กับโรงพยาบาลอื่นนะคะ
คณะแพทย์และพยาบาลจากสภากาชาติไทย

คารวะศพของนางสาววิไลวันเลิศสงครามวัยห้าสิบปี
และถูกวินิจฉัยว่าสมองตายนะคะ

ก็ได้เดินทางมาผ่าตัดเอาอวัยวะของนางสาววิไลวัน
โดยใช้เวลาผ่าตัดประมาณสองชั่วโมงค่ะ
จากการตรวจสอบของแพทย์ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะคะ
สามารถบริจาคไตได้สองข้างแล้วก็ดวงตาสองข้าง
ซึ่งสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยรายอื่นได้อีกสี่ราย
ก็ถือว่าเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่ญาติเชื่อว่า
จะทำให้วิญญาณของนางสาววิไลวันเนี่ยไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ

คณะแพทย์พยาบาลก็ทำการขอขมาแล้วก็คารวะผู้ป่วย
แล้วก็นำอวัยวะซึ่งก็คือตาสองข้างกับตาอีกสองข้างเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์ส่งให้กับสภากาชาติไทย
นำไปผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะให้กับผู้ป่วยรายอื่นต่อไปค่ะ
ซึ่งการเดินทางมารับและนำส่งอวัยวะในครั้งนี้
ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และตำรวจสพเมืองบึงการคอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะคะ
คืออวัยวะเนี่ยเวลาผ่าออกมาแล้วเนี่ยมันถูกทิ้งไว้นานไม่ได้

ก็เนี่ยค่ะนำขึ้นรถแล้วก็ส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้กับสภากาชาติเลย
น้องสาวนางสาววิไลวันเล่าให้ฟังนะคะว่า
พี่สาวยังมีชีวิตเนี่ยก็ได้คุยกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
เวลาดูข่าวว่ามีการบริจาคอวัยวะต่าง

ไม่รู้ว่าเขาจะเอาอวัยวะของเราได้หรือเปล่า

แต่ถ้าเขาเอาไปได้เราก็พร้อมที่จะให้

เอาไปให้คนอื่นดีกว่าดีกว่าเอาไปเผาทิ้ง
สิ่งที่บริจาคไปจะได้ช่วยได้อีกหลายชีวิตค่ะ
นายหนูใจเลิศสงครามคุณพ่อวัยแปดสิบปีนะคะ
บอกว่าลูกสาวคนนี้ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เป็นลูกคนที่สามของลูกทั้งห้าคนค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อำเภอโซ่พิสัย
แล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลบึงกาล
สุดท้ายคุณหมอแจ้งว่าสมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
สมองตายไม่สามารถรักษาได้
คือทางการแพทย์เนี่ยถ้าวินิจฉัยว่าสมองตาย
ก็เทียบเท่ากับเสียชีวิตนะคะ

แล้วก็ตกลงกันว่าจะมอบอวัยวะให้กับแพทย์

ซึ่งก็ถือเป็นการทำบุญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหวังว่าบุญกุศลครั้งนี้
น่าจะทำให้ลูกสาวของเขาไปสู่สุขติค่ะ
ทุกอย่างดีหมด แต่สมองเขามันเสียแล้ว
เอออวัยวะต่างๆไม่คิดอยากจะทำบุญอยากจะ บริจาคหรือ
ผมภูมิใจเลยได้ยินได้ยินลูกยินดีทันที
โอเคโอเคโอเคเราจะได้บุญ
กว่าปีแล้วเพิ่งได้มาทำบุญใหญ่ที่สุด
ซึ่งคุณพ่อก็ฝากเชิญชวนด้วยนะคะ
ว่าจะเป็นชาวบึงกาลหรือว่าใครก็ตามค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เชิญชวน
มาบริจาคอวัยวะกันแบบนี้นะคะ
มันเป็นประโยชน์ในการที่จะต่อชีวิต

ดีกว่าเอาไปทิ้งเปล่าไปเผาทิ้งไม่มีประโยชน์
ซึ่งเขาบอกว่าบุญกุศลนี้เนี่ยมันหาที่เปรียบไม่ได้
แล้วก็คิดว่าลูกสาวเขาน่าจะภูมิใจ
สิ่งที่ครอบครัวได้ตัดสินใจบริจาคอวัยวะในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ